เวลาเราจะไปโบกรถโบกรา
สมมุติเราจะไปโบกรถบรรทุกเข้าโกดังเอาเข้ามาจอดเข้ามาจอด

อันตรายมากคุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้ให้ดีนะฮะ
คนเจ็บกำลังโบกรถบรรทุกนะฮะเพื่อเข้าโกดังเพื่อจะมาขึ้นของ
ให้ถอยหลังถอยหลังถอยหลังแล้วมีจังหวะหนึ่งตัวเขาไปยืนอยู่กลางถนน
คือไปขวางรถคันอื่นเพื่อให้รถบรรทุกเดินหน้าถอยหลังอะไรแบบนี้
สักพักเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนี่เขาเดินออกไปตรงถนนแล้วนะ
สักพักเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นนะฮะว่ามีรถคันหนึ่งพุ่งชนใส่เขา
จนร่างของเขากระเด็นตีรังกาเลยคุณผู้ชมดูนะ
ขณะที่เขากำลังโบกอยู่นะฮะให้รถบรรทุกออกนะฮะ

นี่ครับ คุณผู้ชมอันตรายไหมฮะ
อันตรายค่ะแต่ว่ารถที่ขับมาชนก็ก็เหมือนกับขับมาเร็วด้วยไงพี่บุ๊ค
แล้วคุณเอาตัวเองไปขวางตัวเองก็ไม่ใช่เหล็ก
ไม่เหมือนรถบรรทุกนะรถบรรทุกถ้าถูกชนก็คือเหล็กชนเหล็ก
แต่ทีนี้ตัวเขาเป็นคนพอถูกรถชนก็ต้องบาดเจ็บ
แต่ตีรังกาแบบนี้เขายังลุกขึ้นมาได้คุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
คนที่โพสต์คลิปก็เอาเรื่องราวมาเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์
ส่วนผู้บาดเจ็บนะอาการสาหัส
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ
เอาคลิปมาเตือนคุณผู้ชมก่อนตั้งแต่ข่าวแรกของนิวส์โชว์เลยนะฮะ